น้องคนนี้เขาสามารถสื่อสารกับพลังงานบางอย่างได้
อันนี้ดิฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าสื่อสารได้จริงหรือไม่จริง

แต่ว่าน้องเขาบอกกับชาวบ้านบอกกับญาติญาติว่าน้องเขาคุยกับพี่กุมารทองได้

น้องน้องคุยกับกุมารทองยังไงอะลูกไปดูข่าวนี้กันค่ะ
นี่คุณผู้ชมสังเกตนะว่าคนมาที่นี่กันเยอะมาก
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเขามารวมกันตรงนี้เยอะมากแบบนี้
เพราะว่าเขาจะมากราบไหว้แม่พันธิไล
ตะเคียนที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นตะเคียนที่หมาให้โชคให้ลาบ
แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งชาวบ้านก็จะมานั่งรอร่างทรง
จะนั่งรอร่างทรงเพื่อที่จะสื่อสารกับเจ้าแม่
แต่เขาบอกว่าโอ้โหเซ็งมากวันนี้ต้องผิดหวัง
เพราะว่าร่างทรงไม่มา ใช่ เอาร่างทรงไม่มา
ร่างทรงไม่มา ไม่มาแล้วทำยังไงอะ

คุณผู้ชมก็เห็นอยู่ว่าเขาก็ขอกันจุดทูบจุดเทียน
แล้วก็มีการรำแก้บงแก้บนอะไรกันเองรำถวายเจ้าแม่กันเอง
แต่จู่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขามาไหว้แม่พันธิไลเหมือนกัน
เหมือนกับทุกคนนะคะแต่มากันเป็นครอบครัวมากับน้องคนนี้
เด็กชายวัยห้าขวบชื่อว่าน้องต้นกล้า
น้องต้นกล้า น้องต้นกล้านี่แหละ
เป็นคนสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น

ต้นกล้าก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป

ต้นกล้าทำท่าทางเหมือนต้นกล้ากำลังนั่งคุยกับเพื่อนอยู่

แต่ตรงนั้นต้นกล้าอยู่คนเดียวไม่มีเด็กอยู่

ทางญาติสงสัยเอ๊ะต้นกล้าคุยกับใคร
เดินมาถามต้นกล้าลูกหนูคุยกับใครอยู่ลูก
ต้นกล้าบอกอ้าวต้นกล้าก็คุยกับพี่กุมารทองอยู่ไง
โอ้โหต้นกล้าถ้าพูดขนาดนี้แล้ว
ญาติพี่น้องไม่อยู่กับต้นกล้าแล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่แน่นอนแต่มีแต่คนสนใจสะดุ้งโยงกันทั้ง
มู่บ้านทั้งตำบลเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยว่าน้องต้นกล้าเขาว่ายังไงค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ
ไหนพี่กุมารอยู่ตรงไหน อยู่นี่ เอาถ่ายให้หน่อย ถ่ายพี่กุมาร ถ่ายให้ป้า ถ่ายแล้ว
ถ่ายให้ติด เออ ถ่ายที่กุมาร เห็นเลขไหมล่ะเนี่ยน่ะเห็นแล้วด้วย เฮ้ยใจเกอ นั่นแหละ ญาติญาติเขาบอกว่าต้นกล้าไหน
ใช่ถ่ายรูปพี่กุมารหน่อยว่าอยู่ตรงไหน

ถ่ายรูปแบบนี้เนี่ยพี่กุมาร

แล้วญาติญาติเขาก็ ถามต่อบอกว่า

ทำอะไรอยู่นี่กุมารอยู่ตรงนี้ถ่ายเสร็จ
แล้วกุมารกำลังดื่มนมอยู่โอ้โห โอ้โห
เท่านั้นแหละขนลุกขนพองกันหมดเลย
แต่ยังไม่หมดแค่นี้ไหนญาติก็ถามแล้ว
พี่กุมารทองดื่มนมอยู่เหรอแล้วพี่กุมารทองเขาต้องการอะไรล่ะน้องต้นกล้า
ไหนลองคุยสิ ต้นกล้าบอกว่าพี่กุมารทองบอกเลยว่าไม่ได้ต้องการอะไร
อ้าว ไม่ได้ต้องการอะไร ใช่
ขนลุกขนพองไปหมดเลยต้นกล้าคุยกับพี่กุมารทองเป็นตุเป็นตะ
เหมือนนั่งคุยกันเหมือนมีเพื่อนคุยกันเรื่องนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านมาก
สรุปก็คือวันนี้ที่มากันรอกันเนี่ยร่างทรงไม่มานะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าต้นกล้าสามารถคุยกับพี่กุมารทองได้แล้วค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยโอ้โหร่างทรงคงไม่ต้องแล้วมั้ง
งั้นร่างทรงก็ตกงานแล้วล่ะครับ
เพราะว่าต้นกล้านั้นคุยกับพี่กุมารทองแล้ว
แม่โถเอ้ยแต่ว่าคุณผู้ชมเราต้องย้ำคุณผู้ชมเสมอนะ
ว่าเรื่องนี้ที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
คุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นความเชื่อของชุมชนนะ
ว่าเขาจะไปรวมตัวกันเผื่อจะไปขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่นะคะ
แล้วทีนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นกล้านั้นสามารถคุยกับกุมารทองได้จริงหรือเปล่า
ดิฉันเหมือนเห็นพลังงานบางอย่างค่ะตอนนี้

เพื่อติดกุมาร เพื่อจะสื่อสารได้
เออที่เดินไปเดินมาหน้าดำหน้าขาวไม่รู้เรื่องเลยนะ

ติดดิฉันนี่แหละ